ส่วนเหตุการณ์นี้ก็น่าตกใจที่สมุทรปราการค่ะ
พนักงานส่งสินค้าสองบริษัทมีเรื่องกัน
แล้วนัดมาเคลียร์กันที่ตลาด

มันกลายเป็นเรื่องบานปลายทุกครั้งจริงค่ะ
อันนี้เคลียร์กันถึงขั้นยิงกันเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้พลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
วัยรุ่นชายเป็นสิบคนเลยนะคะวิ่งกันวุ่น
มีชายเสื้อสีแดงใช้ปืนวิ่งไล่ยิงกลุ่มคู่อริ
อีกคนนึงเสื้อสีดำถือมีดยาววิ่งไล่ตามไป
แล้วก็ส่งเสียงดังโวยวายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดด้วยค่ะ

คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ริมถนนใกล้กับที่เกิดเหตุนะคะ

รถจักรยานยนต์มารวมตัวกันที่หน้าตลาด
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง
เพราะว่าถูกวัยรุ่นอีกกลุ่มที่มีปืนมีมีดไล่ทำร้ายอะนะคะ

มีพลาดแบบรถจักรยานยนต์ล้มด้วยอะไรด้วย

คือรถอะพังเสียหายเนี่ยรถล้มไปแบบนี้ตัวก็วิ่งหนี
เหลือแค่รถยังไปฟันรถ
วัยรุ่นสองฝ่ายเหมือนกับแยกย้ายกันแล้ว
แต่มีชายเสื้อสีดำที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้เหมือนยังถือมีดวิ่งอยู่เลย
วิ่งไล่ตามอยู่เลยคือตามไม่จบไม่สิ้นวิ่งไล่ตามคู่กรณีไปเรื่อย
คุณผู้ชมคะหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะตำรวจสภบางเสาธงตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หน้าตลาดหนึ่งปลอก
มีปอกใส่มีดมีรองเท้าแตะมีแว่นตาตกอยู่ที่พื้นก็น่าจะเป็นของกลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะวิวาดกันเนี่ยนะคะ
ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนี่ค่ะที่เก็บเอาไว้ได้
พ่อค้าน้ำกระท่อมในตลาดค่ะบอกว่าวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเป็นพนักงานของบริษัทขนส่งสินค้าอยู่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุ
เคยมีปัญหาต่อยกันในบริษัทมาก่อนนัดเคลียร์กันครั้งหนึ่งเมื่อวาน
เจอกันอีกครั้งหน้าตลาดเพราะเป็นเส้นทางที่ต้องกลับหอพัก
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ไล่ยิงไล่ฟันอย่างที่เห็นในคลิป
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าบ่นกันอุบเลยคุณผู้ชมบอกโอ้โหเสียงปืนเนี่ยนะ
ต้องพากันหนีตายนะพากันหากำบังเพื่อหลบ
ไม่มีใครกล้าแม้กระทั่งจะโผล่หัวขึ้นมาดูเลยค่ะ
เพราะมันน่าตกใจมากมันตลาดอะแต่เสียงปืนขนาดนั้น
อยู่ในเหตุการณ์คนนึงเล่าให้ฟังค่ะเป็นผู้หญิงนะคะ
ตอนนั้นเธอพาลูกหลานรวมแล้วสี่คนนะคะไปนั่งกินอาหารในตลาด
แล้วคุณผู้ชมนึกดูสิคะได้ยินเสียงปืนสองสามนัดอะ
ไปอีกทีวัยรุ่นไล่ทำร้ายกันก็รีบให้แบบลูกลูกคือหมอบลงกับพื้น
กลัวจะโดนลูกหลงตลาดตรงนี้เนี่ยมันแทบจะกลายเป็นจุดนัดเคลียร์ปัญหาของวัยรุ่น
นัดเคลียร์ปัญหาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เคลียร์กันมันมาใส่กันเนี่ยค่ะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์และคนที่อยู่แถวนั้นก็เลยบอกว่า
อยากให้ตำรวจเข้มงวดและปราบปรามให้มากกว่านี้
ทีนี้รู้ตัวคนที่เป็นผู้ชายเสื้อสีแดงที่มีปืนนะคะ
รู้แล้วนะคะตำรวจบอกอยู่ระหว่างตามตัวมาดำเนินคดี
แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องตามตัวทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
มาสอบปากคำและดำเนินคดีตามหลักฐานและตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ